ส่วนที่ลบบุรีคุณผู้ชมครับคนขับรถพ่วง

ลักทรัพย์ที่ร้านปะยางนะครับ
มูลค่าความเสียหายเขาบอกสามแสนกว่าบาท
สุดท้ายตำรวจจับได้คราวนี้ทำไงล่ะครับ
ลูกเมียต้องอยู่กันลำพังแล้วครับ
ไม่ต้องได้แล้วของตั้งนี่ผมของนี่เดี๋ยวค่อย
จับ นี่ตังค์มาทิ้งอย่างนี้ ของชนเลยของชน
เรียกเลยเรียกเลยเจอแล้ว ถึงยังเจ้าของอะ ใช่มาได้ไง สามศูนย์ฮัลโหล เออมันอยู่ในรถได้ไง

ดักจับได้คนร้ายเนี่ยเอาของที่ขโมยมา
ยัดไว้ในนี่ใน ยาง นะครับ โอ้โหนะที่ ซ่อน
สุดท้ายไม่ได้ไปสักบาทเดียว
เหตุเกิดเมื่อคืนคุณผู้ชมตีสองที่ร้านป่ายางแห่งหนึ่งนะครับ
ที่ตะบนห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรง
คุณมัธนาเจ้าของร้านเล่าบอกว่ามีรถพ่วงคันหนึ่งนะครับแล่นมาจอดใกล้ๆร้านแล้วเหมือนจะมาปะยางนะ
แต่ก็ไม่ไม่เห็นเรียกไม่เห็นโทรนะครับแล้วก็ย่องเข้ามาในบ้านมางัดห้องนอนแล้วก็ออกไป
คุณมัธนาออกมาจากห้องน้ำพอดีนะครับอ้าวของหายเกลี้ยงเลย
วิ่งออกมาดูเห็นรถพ่วงลิฟต์นะครับขับออกไป
เธอก็เลยขับรถตามนะครับตามไปจดทะเบียนจดชื่อบริษัทจดไว้หมด
แล้วเอาข้อมูลไปแจ้งความที่สพโคกสำโรง
เช้ามาเจ็ดโมงเช้าครับโอ้โหกำลังนั่งกลุ้มอยู่ว่าจะได้เงินคืนหรือเปล่า
เหลือบตาไปเห็น เหลือบตาไปเห็นรถพ่วงคันนี้นะครับ
วนมาจอดตรงจุดเดิมทะเบียนใช่ชื่อบริษัทใช่เอาเป๊ะเลยดิ
คนร้ายลงจากรถมาครับมายกกล่องเล็กนะครับที่ที่ซุกเอาไว้ริมถนนน่ะ
เอาของยัดใส่ยางอะไหล่ไว้เอาผ้าใบคลุม
เธอเห็นแบบนั้นโอ้โหรีบแจ้งตำรวจให้ดักจับครับ
กระทั่งไปตามจับได้ตรงปรายศนีย์โคกสำโรง
คนร้ายคือนายสุชาติอายุสามสิบสองปีเนี่ยครับ คือเมียเนี่ยขาหักจากอุบัติเหตุ
แล้วมีลูกสองขวบอยู่ในรถตอนแรกก็ปฏิเสธสุดท้ายก็จำนวนด้วยหลักฐาน
สุชาติให้การบอกว่าเคยมาที่ร้านนี้แล้วเห็นเจ้าของใส่ทองเยอะนะครับ
ต้องมีตังค์มีของแน่มีทรัพย์แน่
อารมณ์ชั่ววูบเขาบอกก็ก่อเหตุนะครับเข้าไปขโมยของ
ทองเนี่ยกว่าหกบาทครับน้ำหนักกว่าหกบาทเงินสดอีกจำนวนนึง
รวมแล้วเนี่ยสามแสนกว่าบาท ตำรวจก็ตรวจปัสสาวะด้วยม่วงอีก
จากนั้นก็ส่งตัวนะครับดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์
นะครับนายสุชาติก็ต้องเข้าห้องขังน่ะเอาเมียทำไงขาก็หัก
แล้วลูกก็สองขวบไปทำไงเนี่ย เขาจอดรถแล้วหนูคิดว่าเขาจะมาเรียกหนูทำยางใช่ไหมคะแล้วเขาก็ไม่เรียกแล้วเขาก็ไม่โทรหนูก็ยืนดูอยู่ค่ะแล้วพอหนูเข้าไปในบ้านอาบน้ำเข้าไปในบ้านแล้วเขาก็ไปไปงัด
แล้วหนูเห็นมือเขาแล้วหนูก็เรียกแฟนหนูแล้วหนูก็วิ่งเอารถกระบะหนูตามไปจดทะเบียนรถเขาแล้วหนูก็ไม่แน่ใจหนูจะเรียกค้นเขาหนูก็ไม่กล้าใช่ไหมคะหนูไม่ใช่ตำรวจหนูก็ ถ่ายรูปทะเบียนเขาแล้วก็จดทะเบียนตัวลูกตัวแม่เขา
แล้วแล้วก็จดป้ายหน้ารถเขาค่ะแล้วหนูก็ยูเทิร์นกลับมาที่บ้าน
แล้วก็มาแจ้งตำรวจ มาดูของหาย